เพราะว่าเดี๋ยวข่าวของเชอรี่เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของการแต่งงาน
ทำเอาหลายคนยังงงกันไปไก่ตาแตก
เพราะว่าจู่ก็ตัดสินใจบวชเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าเคลลี่จะบวชนะคะ

ขณะมาร่วมขี่เจสกีในโครงการรวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือน้องที่สามจังหวัดชายแดนใต้
ก็เลยรีบคว้าแขนมาเคลียร์ทันที
โดยเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะคุณแม่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
มาเข้าฝันอยากให้ตัวเองเนี่ยบวช
ก็เลยตัดสินใจเคลียร์งานทำตามที่ท่านต้องการทันทีค่ะ
อยู่ดีก็ฝันถึงคุณแม่เพราะว่าตอนคุณแม่เสีย

แล้วก็ฝันถึงคุณแม่แล้วฝันสองรอบ
รอบที่สองตื่นขึ้นมาแบบน้ำตาไหล
จำไม่ได้หรอกว่าฝันเรื่องอะไรแต่ฝันให้มันน้ำตาไหล
แต่สิ่งที่จำได้ก็คือบอกคุณแม่ว่า

แล้วตอนนั้นก็คือแบบวันที่ยี่สิบก็คือไม่กี่วัน

ก็เลยต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ
หลายคน โดยเฉพาะทางฝ่ายผู้ใหญ่
หลายท่านที่ผมไม่ได้มีโอกาสที่จะไปไปบอกว่าผมจะบวชนะครับ
ดีใจมากที่ได้ไปบวช

ผู้ชายไทยที่เป็นชาวพุทธถ้ามีโอกาส
ควรจะบวชสักครั้งหนึ่งในชีวิต
มันได้อะไรเยอะมากแล้วมันมีความสุขมาก
บวชแล้วก็เตรียมเบียดต่อเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องงานวิวากับว่าที่เจ้าสาวน้องนายชนุตรา
หลังจากที่เจ้าตัวคุกเข่าขอแต่งงานไป

เคลลี่บอกว่าจะมีพิธีทางศาสนาในช่วงปลายปีนี้
ส่วนงานฉลองมงคลสมรสคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะคะ
งานแต่งถ้าเป็นงานฉลองน่าจะปีหน้า
แต่กำลังดูว่าปีนี้อาจจะเป็นงานพิธีแบบใน
ตอนเช้าใช่ไหมพิธีในบ้านก่อน

อาจจะมีก่อนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบ
ค่ะก็คอนเฟิร์มแหละว่าแต่งแน่นอนนะคะ
ส่วนเลิกดีเนี่ยปีหน้าพิธีฉลองมงคลสมรส
เป็นวันไหนเมื่อไหร่เดี๋ยวได้รู้กันอย่างแน่นอนนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการบวชเพื่อเตรียมจะเบียดในอนาคตนั่นเอง
ใช่ค่ะก็บวชให้คุณแม่ด้วยนะคะ

รักแล้วก็คิดถึงตลอดเวลาเลยนะคะ